วันนี้เราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะครับ
คดีที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้แถวหน้าห้างแห่งหนึ่งย่านรัฐพร้าวซอยลาดพร้าวแปดสิบสาม
คือมันคงเป็นเรื่องไม่ธรรมดาถ้าคนเราจะขี่จักรยานยนต์ปาดกันไปปาดกันมา
แล้วก็ถึงขั้นทำร้ายกันและแทงกันตายบนถนนเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเย็นเมื่อวานนี้ในท้องที่ของสนโชคชัยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงด้วยมีดจนเสียชีวิตอยู่บนถนนแถวแถวห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวนะฮะซอยลาดพร้าวแปดสิบ
นะครับผู้ตายชื่อนายวรรณญาเนธทิพย์อายุสี่สิบปีเขาเป็นนุ่มพนักงานส่งเอกสารนะ
ก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ครับถูกแทงเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลนะครับ
แล้วก็ชายโครงซ้ายหนึ่งแผลที่หน้าผากแล้วก็ที่แก้มข้างซ้าย
ก็มีร่องรอยถูกคมมีดด้วยนะฮะเป็นทางยาวเลย
วินจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์ชื่อนายสัญชัยแสนบุญเขาเล่าให้เราฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนั้นกำลังรับผู้โดยสารอยู่แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์สองคันขี่ปาดกันไปปาดกันมา
จากนั้นสองคันนี้ก็มาจอดอยู่กลางถนนแล้วก็ลงมาทะเลาะชกต่อยกัน
ผู้ตายเนี่ยไปหยิบหมวกกันน็อกที่เป็นแบบเต็มใบสีขาวมาฟาดใส่คู่กรณีเป็นผู้ชายทั้งคู่นะฮะ
ก็เลยไปหยิบมีดพับยาวประมาณสี่นิ้วนะครับซึ่งพกติดตัวอยู่เนี่ยหยิบขึ้นออกมา
แล้วก็จ้วงแทงเข้าลำตัวของนายวรรณญาสองสามครั้ง

คู่กรณีก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าวินจอยอที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย

ก่อนที่คู่กรณีจะหลบหนีไปเนี่ยนะ
ผู้ตายเนี่ยตอนนั้นถูกแทงไปแล้วยังพอรู้สึกตัว
ยังลุกขึ้นมาพูดใส่คู่กรณีอยู่ว่าอย่างนี้ไม่แน่จริงเนี่ยถึงใช้มีด
แล้วก็ล้มลงฟุบแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ค่ะ ตอนแรกก็เห็นผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุ ก็ขับรถตีคู่กันมา
แต่ว่าผู้ผู้เสียชีวิตขับปาดหน้าเขาไว้ไงไม่ให้รถไปไหน
สักพักหนึ่งก็ลงมามาทะเลาะกันเอาหมวกฟาดกันไง
ฟาดกันเสร็จพักหนึ่งก็เห็นต่างคนก็ผู้เสียชีวิตก็ถอยหลังไปหน่อยหนึ่ง
ก็เห็นผู้ก่อเหตุเอามีดออกมาแล้วไง มีดออกมาแทง
เหมือนจะว่าผู้ก่อเหตุถือมีดแล้วแต่ว่าเหมือนจะวิ่งเข้าหาใส่กัน
ผู้เสียชีวิตก็น่าจะวิ่งเข้าใส่ด้วยแหละ
เราได้คุยกับแม่ยายของนายวรรณญานะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
แม่ยายเขาอายุหกสิบหกบอกว่าตอนนี้ยังช็อกอยู่ทำใจไม่ได้
บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยได้แต่คิดว่าทำไมถึงมาแทงลูกเขยถึงขั้นตายแบบนี้
คือตัวลูกเขยเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนโผงผางปากร้ายอารมณ์ร้อน แต่ก็ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน
ก็อยากจะถามคนก่อเหตุว่ามาฆ่าเขาทำไมนะคือต่อให้ไปทำอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย
ทำไมถึงต้องใช้อาวุธฆ่าแกล้งกันตายนะครับ แล้วก็อยากจะถามไปถึงแฟนสาวของคนก่อเหตุ
เพราะว่าแม่ยายบอกว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยคนก่อเหตุมีแฟนสาวนั่งซ้อนรถมาด้วย
ถ้าเห็นคนทะเลาะกันขนาดนั้นทำไมไม่ห้าม ค่ะ แต่แม่ยายบอกว่าได้ข่าวมาว่า
แฟนสาวคนนี้ของคนก่อเหตุเนี่ยนอกจากไม่ห้ามแล้วยังยุอีกเนี่ยฮะยุจนแทงเขาตาย

นิสัยดีรักลูกรักเมียแล้วก็ คือมันใจร้อนอย่างเดียวอันนี้อันนี้ไม่รู้อะ แต่ส่วน
ทางนั้นมันพกมีดนะ มันพกมีดมันก็ไม่ธรรมดานะ
เขาเล่ากันนะ เออคนเขา อ๋อเป็นคน
ก็เนี่ยอยากให้จับได้เนี่ย จะถามทำไมจิตใจมันเป็นอย่างนี้
ส่วนรายละเอียดทางคดีเนี่ยต้องรอฟังทางสนโชคชัยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนบอกว่ากำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุทั้งหมดอยู่นะฮะ
แต่ว่าซอยย่านนี้ซอยที่มีผู้คนพลุกพลาดรถเยอะฮะ
ผมว่าภาพวงจรปิดเนี่ยหาไม่ยากนะครับตำรวจบอกว่ากำลังไล่อยู่นะครับ
และตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับรู้ตัวแล้วนะ
กำลังแกะรอยติดตามตัวอยู่นะว่าจะก่อเหตุแล้วก็หนีไปทางไหนบ้าง
ส่วนนายวรรณญาตอนนี้ญาติรับศพ จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
ตั้งศพอยู่ที่วัดบึงทองหลางนะฮะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่โอ้โห
ต้องบอกว่าถึงขั้นแทงกันตายถ้าเป็นไปตามที่พยานที่เขาเห็นบอกนะ
คือขี่จักรยานยนต์ปาดกันไปปาดกันมา